คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันก่อนเลย
ตีสามสิบหกมิถุนายนเพชรเกษมหกสิบเก้ามีรถเก๋งสีดำคันหนึ่ง
เลี้ยวแล้วก็ไปชนกับรถจักรยานยนต์ที่เขามาตามทางของเขาถูกต้อง
คนขี่รถจักรยานยนต์กระเด็นศีรษะไปชนกับที่เสาที่เป็นป้ายบอกทาง

เนี่ยค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือตรงจุดตรงนั้นเนี่ย
ก็จะมีรถจักรยานยนต์ที่เป็นพลเมืองดีพยายามจะตามรถเก่งคันนั้นไปนะ
แต่ไม่ทัน เห็นไหมคะ เนี่ย หนีหายไปเลยค่ะ
รถจักรยานยนต์ที่บาดเจ็บชื่อว่านายจอมยุทธทัพศรีอายุยี่สิบหกนะคะ
ทีมข่าวของเราได้เจอกับนายจอมยุทธคนเจ็บอะค่ะตอนนี้ออกจากโรงพยาบาลแล้วมารักษาตัวที่บ้าน
ยังปวดหัวอยู่เลยนะคะเพราะว่าหัวแตกอะค่ะที่กลางศีรษะแล้วก็ที่ศีรษะฝั่งขวา
มีแผลถลอกที่มือขวาบากขวาท้องแขนขวาเท้าขวานะคะ
ที่หัวเข่าด้านซ้ายแล้วก็หน้าแข้งก็มีแผลถลอกคือทั้งตัวค่ะ
พูดง่ายแบบนี้ดีกว่านายจอมยุทธ์บอกว่าตอนนั้นเขาไม่ได้เมา
คืนวันที่สิบห้ามิถุนายนไปนอนบ้านเพื่อนจนเช้ามืดสิบหกมิถุนายน
ก็จะต้องทำงานเลยขี่รถจักรยานยนต์ออกมาไม่ได้ขี่เร็วอะไรด้วยนะ
เป็นเส้นทางที่ขี่ประจำด้วยนะตอนเนี้ยเขายังรู้สึกแบบ
ขยับตัวไม่ค่อยถนัดอยู่เลยยังปวดหัวมากอยู่เลย
เขาบอกว่าเห็นภาพแล้วเขาตกใจนะตอนแรกเขานึกว่าเขาจะตายด้วยซ้ำ
ยังดีที่แค่บาดเจ็บแบบนี้ตอนแรกคิดว่าโอ๊ยตัวเองไม่น่าจะรอด
แต่ตอนนั้นก็ใส่พระที่ใส่ประจำอยู่สี่องค์นะคะ
ก็มีหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐม
หลวงปู่ทวดหลวงปู่ทิมวัดช้างให้จังหวัดปัตตานี
หลวงพ่อเจริญปานจิตวัดถ้ำกระบอกจังหวัดสระบุรี
หลวงปู่โต๊ะวัดประดูกชิมพลีกรุงเทพนี่ค่ะ
ก็พุทธคุณแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะก็เป็นความเชื่อของคนเจ็บนะคะ
บอกว่ารอดมาได้เพราะพุทธคุณด้วยแหละส่วนหนึ่ง
เขาบอกว่ากังวลคือเรื่องของคดีความกลัวจะไม่มีคนรับผิดชอบ
เพราะคนขับรถมาชนเขาหนีไปเลยอะค่ะพอมาถึงวันนี้แล้วเนี่ย
ไปตั้งกี่วันแล้วเนี่ยสี่วันแล้วใช่ไหมคะ
เขาเลยบอกว่าแสดงตัวเถอะมาคุยกันเถอะมาเจรจากัน
จะรับผิดชอบอะไรยังไงก็ว่าไปอย่าหนีไปแบบนี้ค่ะ
เขาอยู่ไกลครับผมก็ไม่คิดว่าเขาจะเลี้ยวมาเลยครับ
เขาชนเสร็จเขาก็ไปเลยครับแต่ความเร็วผมไม่แน่ใจครับพี่
ก็มีกังวลครับว่ากลัวเขาแบบจะหนีไปต่างวัดแล้วอะไรประมาณนี้

ก็บอกว่ามีอะไรก็เข้ามาคุยกันดีกว่าครับ
เราคนไทยด้วยกันครับยืนยันว่าไม่
เมาแน่นอนครับพี่ เพราะเราขับรถตอนช่วงเวลานี้ไปทำงาน

แม่ของนายจอมยุทธ์บอกว่าเชื่อว่าคนขับรถเนี่ยต้องเห็นเหตุการณ์ชัดเจนแน่นอน
เพราะลูกชายเนี่ยถูกชนจนแบบลอยผ่านหน้ารถเข้าไปด้วยนะครับ
คนที่ชนเขาก็น่าจะมาดูสักหน่อยนึงหรือยังไงอย่างนี้

ไม่รู้ เพราะว่าใจดำเกินค่ะ

ก็ไม่ใช่เอาเรื่องอะไรมากมายอย่างนี้

คุณระวีการผู้สื่อข่าวของเราไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
สี่แยกเรียบคลองภาษีเจริญฝั่งเหนือนะฮะคนที่เห็นเหตุการณ์ให้ข้อ

ก็มีวินจักรยานยนต์รับจ้างนะฮะที่เขาเห็นเหตุการณ์นะฮะ

ขณะเดียวกันภาพวงจรปิดที่ร้านค้าห่างจากจุดเกิดเหตุสักหนึ่งร้อยเมตรเนี่ย
เราไปได้มานะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะ ก็จะบันทึกภาพรถเก๋งสีดำเนี่ยขับผ่านไปด้วยความเร็ว

แต่ก็ทะเบียนไม่ชัดอีกอืมนะฮะตำรวจบอกว่าตอนเนี้ย
จุดสำคัญก็คือกล้องวงจรปิดในจุดต่างเนี่ย
ทะเบียนรถคันนี้ไม่ชัดเลยเห็นว่าเป็นรถยนต์สีดำ
ใช่ค่ะ พอจะคาดรุ่นกับยี่ห้อได้แต่ทะเบียนมันไม่ชัด นี่นะฮะ
แล้วเราไปไล่ภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดต่าง
ตามเส้นทางที่คาดว่ารถคันนี้จะขับไปประมาณหนึ่งกิโลเมตรเนี่ย
พอห่างจากแยกที่เกิดเหตุไปหนึ่งกิโลเมตรไม่เห็นรถคันนี้แล้วนะครับ
ก็เลยเชื่อว่าจะต้องเข้าตามซอยลัดต่างเพื่อหนีไปนะฮะ
เพราะว่าแถวนี้เนี่ยมันออกไปได้หลายซอยออกไปถึงนู่นอะ
เพชรเกษมเอกชัยหนองแขมนะครับ เราก็พยายามไปหาจักรยานยนต์ที่จอดติด
สัญญาณไฟจราจรบนสะพานตอนเกิดเหตุ ทราบข้อมูลจากวินจอยอในพื้นที่ว่า
เขาเห็นแล้วก็ไม่ใช่คนขับวินนะคงเป็นชาวบ้านที่ขี่รถผ่านจุดนั้นมากกว่า
สอนอเพชรเกษมกำลังเร่งติดตามตัวอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ
ข้อหาเบื้องต้นเนี่ยก็คือเรื่องของการขับรถเฉียวชนเป็นเหตุให้มีผู้อื่นบาดเจ็บ
ค่ะ ส่วนเรื่องของการหลบหนีไม่ช่วยเหลือเนี่ยเดี๋ยวจะดูเจตนาอีกครั้งหนึ่ง
แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยต้องติดตามตัวคนขับรถคันนี้ให้ได้ก่อน ใช่ค่ะ
ปัญหาคือทะเบียนมันไม่ชัดเลยในกล้อง ต้องไปไล่ดูกล้องวงจรปิดให้หมดนะคะ อ่า